รับชมข่าวที่คุณอริยาจะเล่าให้ฟังเนี่ย

เห็นคลิปแล้วก็ไปขอเจ้าของคลิป

บอกว่าทีมข่าวรีบเอาไปเผยแพร่เถอะ

คอมเมนต์เพียบเลยนะเป็นพันข้อความคุณผู้ชม

ต้องใช้อธิบายว่าเป็นลูกจ้าง

ไม่ว่าจะถอดออกหรือไปติดมิเตอร์ที่บ้านคนเนี่ยนะ

แต่ปีนรั้วบ้านที่เป็นไม้ของชาวบ้าน

บอกว่าถ้าไม่งั้นก็มาติดเองไหมล่ะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนะฮะ
สิบ่หักตืมบ่นั่นนะ หักตื้มหักตื้มก็ต้องหักแหละครับเพราะว่าเฮ็ดจังไดผมสิติด เอ้าเราหัวพี่มันสิเป็น

เอาพี่โบแมนอัน
ก็แม่นอยู่

ทำไมผมก็มากันแค่นี้ครับนี่ก็มาแค่นี้ เอา สิบอกจังซี่ได้จังไหน ก็ผมมาจังซี่ครับใหญ่ผมแบก
โอ้โหนี่เจ้าของบ้านเจ้าของระแนงไม้ตรงนี้ก็เตือนแล้วนะ

โอ้โหคุณบันไดทำไมไม่เอามา
ก็เนี่ยถ้ามันหักอีกพี่ก็ซ่อมเองสิครับ
ถ้าไม่ให้ผมปีนขึ้นไปติดพี่ก็มาติดเอาเองโอ้โห

คือพอได้ยินคำพูดแบบนี้เนี่ยเขาพูดมาได้ไง
คลิปนี้นะคนคอมเมนต์เยอะมากเพราะว่าในติ๊กต๊อกเขามาลงไว้ใช่ไหม
แล้วก็บอกว่าเป็นเหมือนกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ที่มารับช่วงของทางการไฟฟ้าวารินชำราบนี่แหละ
มาช่วยพี่น้องติดติดมิเตอร์
แล้วเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุบลเนี่ยนะคะ
คนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ตัวของเธอเนี่ยนะไม่ได้จ่ายค่าไฟเดือนหนึ่ง

ใช่อันนี้ยอมรับไงทีนี้พอค้างจ่ายอะ
คือเธอบอกว่าเธอไม่รู้จริงว่าเอาบินไปไว้ที่ไหนหาบินไม่เจอ
ทีนี้มันก็เลยต้องยกมิเตอร์ไฟออกถูกไหม
ลูกจ้างทางการไฟฟ้าเขาก็มายกมิเตอร์ไฟออก
ตอนที่มายกออกเนี่ยแหละไปเหยียบไปปีนตรง

คุณไม่ได้รับน้ำหนักได้เยอะคนที่มาเนี่ยน้ำหนักน่าจะประมาณเจ็ดสิบไหมหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย มันมีไว้บังตาไว้แบบว่าประดับ สิบกว่าแล้วเนี่ย

ทางการไฟฟ้าก็เอามิเตอร์มาติดให้ตามเดิม

กลัวนะว่าไม่รู้ว่าไม้ระแนงจะมาหักพังซ้ำ
อีกหรือเปล่าเตือนดีแล้วแต่เขาก็พูดไม่ดีใส่แบบนี้
ดูเป็นพันข้อความจริงอ่านก็ไม่หมดหรอกนะ
ไม่มีระแนงไม้แบบนี้เขาจะติดยังไง
ในเมื่อเขาไม่เอาไม่เอาบันไดมา
เออบางคนก็บอกหลักฐานชัดเลย

อยากให้เห็นว่าลูกจ้างต่อให้ไม่ใช่ลูกจ้าง

โอ้โหคุณแล้วทางเจ้าของคลิปนะบอกด้วย
บอกว่าเอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจให้ตำรวจดู
แล้วก็เอาไปร้องที่การไฟฟ้าวารินชำราบ
ให้ผู้บริหารการไฟฟ้าได้เห็นเลย
ผู้บริหารบอกแบบนี้ขอโทษ

หลังจากนั้นค่ะลูกจ้างคนนี้มาซ่อมให้แล้วนะ
มาซ่อมระแนงตรงนี้แล้วแล้วก็ถามว่า
ลูกจ้างเข้ามาขอโทษไหมเปล่าเลยค่ะ

แล้วลูกจ้างลายนี้จะไปแจ้งความฟ้องกลับเธอ
ความผิดพรบคอมว่าเอาคลิปของเขามาลงอีกด้วย
โอ้โหฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ย
วันนั้นอยู่คนเดียวไงก็ต้องอัดคลิปไว้

แต่ทำไมเขามาพูดจาแบบนี้แล้วอยู่ดีจะมาฟ้องกลับอีก
เดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะตัวแทนการไฟฟ้าจะมาหาที่บ้านนะ
อันนี้จะขอโทษแบบเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วย

สรุปว่าต้องมาติดมิเตอร์ไฟแล้วก็ต้องซ่อมระแนงให้เจ้าของบ้าน